มีเทคนิคดีเนี่ยก็ทำให้เราขายของได้คุณผู้ชม
อย่างที่แม่ค้าที่บึงกาลขายไข่ไม่ขายเป็นรังไข่ธรรมดาคุณผู้ชม
ขายเป็นถัง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ขายเป็นถังเลยเหรอ
ถังอะไรอะไม่เป็นถาดอะคุณเป็นถัง
ซื้อไข่หนึ่งแถมหนึ่งถัง
ร้อยบาทเท่านั้น อย่างนี้เลยค่ะคุณเขาขายอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะคะ โอ้โหขายเป็นถังนี้เลยเหรอ
บนถนนบึงกาลบ้านบึงกาลใต้ตำบลบึงกาลอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
ก็คืออยู่ที่บึงกาลนั่นแหละนะ พ่อแม่เขาพ่อค้าแม่ค้าไอเดียเก๋ไก่มากเลย
ก็คือว่าทำโปรโมชั่นดึงดูดใจลูกค้าเขียนป้ายตัวใหญ่อย่างที่คุณชนะเห็นเมื่อกี้แหละ
ซื้อไข่หนึ่งแถมหนึ่งถังราคาร้อยบาทนะเป็นแบบหนึ่งรูปแบบ
ยังมีอีกนะหรือจะเป็นไข่สามสิบฟองแถมฟรีคู่ถัง
อะไรคุถังคือหนึ่งถังใช่คุคุภาษาอีสานแปลว่าถังอ๋อ
คือซื้อไปเลยเนี่ยถังหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทคุณได้ทั้งไข่ได้ทั้งถัง
คุณไม่ต้องมาแยกอะไรให้ลำบากคุณไม่ต้องหิ้วให้มันลำบาก
เป็นถาด ก็เคยได้ยินแต่รังไข่นะ

เป็นไอเดียของนางกัลยาเหล็กอ่อนนะคะ
ชาวบ้านวังบ่อน้อยตำบลวานอนอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
บอกว่าเมื่อก่อนก็คือขายแบบเอาใส่ถุงมีกระดาษหนังสือพิมพ์รองนะคะ
แบบนี้เนี่ยมันลำบากไงคนซื้อก็ไม่สะดวก
บางทีอาจจะแตกได้แต่พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้โอ้โห
ซื้อง่ายขายคล่องนะคะหิ้วกันไปได้ง่าย
แล้วก็ขายดีขายหมดทุกวันใครอยากจะไปหิ้วไข่แบบนี้นะ
ซื้อไข่แถมถังแบบนี้ได้ถังไปใช้ที่บ้านด้วย
แวะไปได้เลยนะที่ตลาดนัดไทยลาวเขามีทุกวันนะคะ
ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์
ผมแอบเห็นตรงป้ายเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าแถมถังมีกระมงกระมังด้วยนะ

ทั้งหนึ่งใบซื้อไข่แถม
ไอเดียเดี๋ยวนี้มันต้องมีนะจะขายอะไรมันต้องใช้ไอเดีย